เรื่องราวเรื่องแรกค่ะเป็นเรื่องราวที่แชร์กันมากในสังคมออนไลน์เมื่อวานนี้
เหตุการณ์ขณะที่แก๊งยาบ้าเนี่ยเขากำลังถูกตำรวจไล่ล่าตามจับอยู่เลย
อยู่บนรถกระบะแต่จะเกิดอะไรขึ้นไปชมคลิปกันก่อนเลยค่ะ
เหตุการณ์นี้นะคะถูกบันทึกได้จากเจ้าหน้าที่
ขณะที่แก๊งขนยาบ้าที่นั่งมาด้วยกันในรถกระบะ
พยายามที่จะโยนกระเป๋าสีดำแบบผู้หญิงทิ้งลงข้างทาง
ที่ชายคนในคลิปเนี่ยจะเสียหลักร่วงตกลงมากระแทกพื้นได้รับบาดเจ็บนะคะ
ที่สุดแล้วเจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูทรวัดโบสถ์จังหวัดพิษณุโลก
ก็สามารถจับกลุ่มตัวคนร้ายได้ทั้งหมด สี่ คนค่ะ
สำหรับการไล่ล่าแก๊งค้ายาเสพติดกลุ่มนี้นะคะ เกิดขึ้นเมื่อช่วงสายของเมื่อวาน
ขณะที่เจ้าหน้าที่ตำรวจตั้งด่านตรวจ
ชะลอความเร็วค่ะก่อนจะเร่งเครื่องหลบหนี
เจ้าหน้าที่ตำรวจประจำด่านตรวจท่างามก็เลยร่วมมือกับตำรวจทางหลวง
ติดตามไปอย่างกระชั้นชิดเป็นระยะทางกว่า ห้า กิโลเมตร
ก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์ผู้โดยสารร่วงลงมาหนึ่งราย
จากนั้นก็ได้พบรถกระบะคันนี้เนี่ยจอดอยู่บริเวณใกล้เคียง
เจ้าหน้าที่ก็เลยปิดล้อมไล่ล่าแล้วก็ควบคุมตัวคนร้ายไว้ได้ทั้งหมดสี่คนนะคะ
คือนายสงกรานปรีศรีอายุ ยี่สิบสอง ปี
นายนุกูลหอมอ่อนอายุ ยี่สิบสอง ปี
นายสุภกิจสะเกดอายุ สามสิบห้า ปี
แล้วก็นางสาวโสระยาคำสุขอายุ สี่สิบสอง ปีค่ะ
จากนั้นเนี่ยเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ยึดรถยนต์กระบะพร้อมกระเป๋าหนังสีดำนะคะ
ที่เขาพยายามโยนทิ้งมานี่แหละเป็นของกลางนะคะ
พบว่าภายในบรรจุยาบ้าแล้วก็ยาไอซ์พันทับด้วยเทปกาวสีดำแน่นหนา
มียาบ้าบรรจุอยู่จำนวน สามหมื่น เมตรค่ะ
รวมทั้งยาไอซ์จำนวน ห้าร้อย กรัม คิดเป็นมูลค่ากว่า สิบ ล้านบาท
เบื้องต้นผู้ต้องหาให้การรับสารภาพนะคะ
ว่าได้รับจ้างขนยาเสพติดมาจากจังหวัดอุตรดิตถ์
เพื่อนำยาบ้าทั้งหมดไปส่งให้กับลูกค้าที่จังหวัดพิจิตร
ได้ค่าจ้างอยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทค่ะ
แต่ว่าระหว่างทางมาเจอเจ้าหน้าที่ตำรวจตั้งด่านตรวจซะก่อน
ก็เลยตกใจรีบเหยียบคันเร่งหลบหนี

พยายามที่จะโยนยาบ้าทิ้งข้างทางนะคะ

แต่ก็พลาดท่าร่วงตกรถยนต์ได้รับบาดเจ็บ
กระทั่งถูกติดตามจับกลุ่มได้ทั้งหมดค่ะ
ซึ่งเจ้าหน้าที่ตำรวจก็จะได้ขยายผลถึงผู้ร่วมขบวนการค้ายาเสพติดแก๊งนี้
เพื่อติดตามจับกลุ่มตัวมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปด้วยค่ะ